เรื่องนี้แปลกคุณผู้ชมที่ เพชรชบูรณ์เนี่ย ทำไมอะอืม
หนุ่มใหญ่คนหนึ่งอายุห้าสิบสามปีเป็นเจ้าของร้านขายน้ำแข็งนะ

เขาก็ไปที่บ้านหลังหนึ่งเป็นบ้านไม้

ก็มีกระบะขับตามมาอีกคันหนึ่ง

ฝ่ายที่มากับกระบะก็ตะโกนเรียก
ลุงคนนี้บอกอี้อยู่ อ่าทำ อ่า

เห็นบอกว่าฝั่งที่มากับกระบะนะ
เขาจะขอตรวจปัสสาวะลุงคนนั้นนะ

เกิดขึ้นหกโมงเย็นวันพุธที่ผ่านมาคุณผู้ชม

ผู้เสียชีวิตชื่อนายทรงพลอายุห้าสิบสามปี

พิงฝาบ้านโดนยิงด้วยปืนไม่ทราบขนาดครับ
เข้าปากหนึ่งนัดชายโครงขวาหนึ่งนัด
แล้วก็ที่หน้าท้องซ้ายหนึ่งนัด
มีหัวกระสุนปืนไม่ทราบขนาดในตกอยู่ด้วย
เจ้าหน้าที่ก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐาน

มาที่บ้านไม้หลังที่เกิดเหตุด้วยสาเหตุอะไร

แต่มีกระบะสีบรอนเงินขับตามมา

แล้วก็มีผู้ชายสองคนเดินลงมา

ไปทำธุระในห้องน้ำ

คนที่ลงมาจากกระบะสองคนเดินเข้าไปคุยกับคุณทรงพล

คุณทรงพลเนี่ยอาศัยลมหายใจเฮือกสุดท้าย
วิ่งหนีตายเข้าไปหลบในบ้านครับ
แต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
มีคำให้การจากเจ้าของบ้านหลังเกิดเหตุ

นายบุญยังอายุเจ็ดสิบห้าปี

ผมได้ยินเสียงรถขับมาจอดหน้าบ้าน

พักได้ยินเสียงคนคุยกันระหว่างนายทรงพลเนี่ยกับกลุ่มผู้ก่อเหตุทำนองที่ว่า
ถ้าจะมาขอตรวจฉี่นะตรวจปัสสาวะนะต้องเอาบัตรเจ้าหน้าที่มาแสดงก่อน
แล้วก็บอกอีกว่าเดี๋ยวขอเข้าห้องน้ำก่อนนะ แต่ชายที่คุยด้วยกับคุณทรงพลเนี่ย
บอกไม่ให้ไปเดี๋ยวเวลาตรวจฉี่มันจะไม่ออก แล้วก็บอกอีกว่าเดี๋ยวให้เด็กไปเอาที่ตรวจมา
อืม ฝั่งในทรงพลก็พูดกลับไปอีกว่าเดี๋ยวนะถ้าตรวจแล้วไม่เจอผมจะฟ้อง
อืม หลังจากนั้นครับ เจ้าของบ้านเขาบอกเขาได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสี่นัด
แล้วมีเสียงคนตะโกนร้องว่าโอ๊ยช่วย ด้วย แล้วก็ได้ยินเสียงรถขับออกไป เออเออ
ครู่นึงเนี่ย ก็เห็นนายทรงพลเดินโซซัดโซเซเข้ามาในบ้าน
แล้วก็พิงอยู่กับข้างฝาบ้านคุณผู้ชมที่เราเปิดภาพให้ดูเมื่อสักครู่
ก่อนจะเสียชีวิตครับไปฟังเจ้าของบ้านครับ
พอคนตายเดินออกมาอ้าวอ้าวอ้าว
ได้เลยได้เลยจะตรวจฉี่หรือจะตรวจอะไรก็บอกมา
แต่ต้องเอาบัตรประเจ้าหน้าที่มา ให้ผมดูก่อนนะว่างั้น

จะเดินเข้ามาก็
สงสัยจะไปล้มจนมุมน่ะ

หลังจากที่เชื่อว่าคนร้ายก่อเหตุเสร็จแล้ว

เป็นกระบะสีบรอนเงินลักษณะตอนครึ่ง

ใช้เส้นทางดงขุยพิจิตร
ส่วนสาเหตุการก่อเหตุครั้งนี้

ปมไว้ว่าน่าจะเป็นปัญหาเรื่องส่วนตัว
อาจจะเป็นเรื่องชู้สาวหรือไม่อย่างไรนะ
หรือไม่ก็อาจจะเกิดเกิดจากเรื่องหน้าที่การงานของนายทรงพล
เดี๋ยวพนักงานสอบสวนจะเร่งสอบปากคำ
และรวบรวมพยาหลักฐานครับหาตัวผู้กระทำผิด